ทุกผู้ชมครับมาดูเรื่องนี้หน่อยฮะ
ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันเป็นสองฝั่ง
มุมหนึ่งก็สงสารอีกมุมหนึ่งก็เอ๊ะแบบนี้จะเป็นการช่วยคนที่ทำผิดไหม

มีครอบครัวครอบครัวหนึ่งผู้หญิงคนนี้เป็นแม่
ส่วนตัวพ่อตอนนี้หลบหนีไปอยู่นะ หนีคดีไปอยู่
เธอกับสามีเข้าไปขโมยของในห้างแถวสำโรงสมุทรปราการนะครับ
สิ่งที่ขโมยที่สำคัญก็คือนมผง
แต่มันมีมากกว่านั้นอีกหลายครั้งด้วยไม่ใช่แค่ครั้งเดียวไง
มีพวกรองเท้านักเรียน มี พวก เครื่องปรุงอาหารเครื่องปรุงรสอะไรก็ว่ากันไป
เขาขายไก่ปิ้งหมูปิ้งเขาก็เลยไปขโมยเครื่องปรุงรส
เขาบอกว่าจะเอาไปหมักไก่หมักหมูขายอะไรแบบนี้
ต้องเอาไปทำมาหากินเลี้ยงลูกอะใช่ไหมนมก็ไปลูกให้ลูกกิน
รองเท้านักเรียนก็เอาไปให้ลูกเพราะว่าตัวเองรายได้ไม่ดียากจน
มีลูกสี่คนคนโตอายุสิบสามลองลงมาก็เก้าขวบหกขวบ
คนเล็กสุดหนึ่งปีสิบเอ็ดเดือน แล้วสามีก็ตกงานด้วย
ทีนี้เธอ พื้นเพเนี่ยเป็นชาวจังหวัดศรีสะเกดเป็นแม่ลูกสี่ชาวศรีสะเกดว่าอย่างนั้นเถอะ
พอจับได้ทางห้างเขาก็แจ้งตำรวจนะครับตำรวจก็มาควบคุมตัวดำเนินคดีนะครับ
นำตัวไปยื่นฟ้องฝากขังไว้ที่ศาลจังหวัดสมุทรปราการ
ทีนี้ มีสสเขตเจ็ด จังหวัดศรีสะเกษพรรคภูมิใจไทยนายอาจพล สันไตรภพ รู้ข่าว
ก็เห็นว่าคนบ้านเดียวกันก็เลยไปช่วยนะครับ
ช่วยยื่นประกันตัวให้นะฮะด้วยหลักทรัพย์เงินประกันตัวหนึ่งแสนบาท
ตอนนี้เลยได้รับการประกันตัว

เพราะว่าสามีเนี่ยหนีคดีไป ตอนที่ถูกจับ
ลูกก็อยู่บ้านกันลำพังสี่คนไง
ใช่แล้วตอนที่ตำรวจจับแม่เนี่ยเด็กคือร้องไห้เลยไง
อย่าจับแม่หนูอย่าจับแม่หนูอย่างนี้
สสอาจพลเขาเห็นว่าเป็นคนศรีสะเกด
เขาเป็นสอสอเขตเจ็ดศรีสะเกดภูมิใจไทย
ก็เลยไปช่วยประกันตัวให้ด้วยหลักทรัพย์หนึ่งแสนบาทนะ
เพื่อจะให้มาดูแลลูกระหว่างไปต่อสู้คดีอะไรกันต่อก็ว่ากันไปนะ
ลูกจะให้ใครไปดูแลมีญาติอะไรก็ว่ากันไป
เขาก็ไปช่วยตามหลักมนุษยธรรม
แต่อีกมุมหนึ่งคนที่เห็นเรื่องนี้ก็บอกว่า

ใช่เพราะตำรวจบอกว่าเขาทำแบบนี้หลายครั้งแล้ว
ขโมยของตั้งหลายครั้งแล้วทำเหมือนเป็นขบวนการ
แล้วเอาลูกเอาเด็กมาบังหน้า
แล้วมันไม่ใช่ว่าขโมยนมขโมยข้าวเพื่อไปให้ลูกกินจริงอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ล่าสุดมีเจ้าหน้าที่ของห้างที่เกิดเหตุนะครับ
บอกว่าคดีที่เกิดขึ้นเนี่ยแม่ลูกสี่ชาวศรีสะเกดคนนี้เนี่ย
ที่สามีก็ก่อเหตุด้วยมาขโมยของในห้างเขาแล้วสามีก็หนีไปอยู่เนี่ย
ทางห้างเขาตามจับมาสองเดือนนะ
เพราะว่าเป็นลักษณะของการทำกันเป็นแก๊งสามคนพ่อแม่ลูก
เราก็ไม่รู้ว่าลูกคนไหนอะไรยังไงนะแต่ว่าลูกเขาคนโต๑๓
ตามมาด้วยเก้าขวบหกขวบคนเล็กสุดหนึ่งปีสิบเอ็ดเดือน
ห้างบอกว่าพฤติกรรมคือตระเวนลักทรัพย์ไปตามห้างต่างหลายที่นะ
แยกกันทำงานอย่างชัดเจนให้พ่อกับลูกดึงความสนใจ
ส่วนตัวแม่เนี่ยภรรยาเนี่ยก็เข้าไปขโมยของก็แยกกันไป
ห้างเขาโดนสี่ครั้งวางแผนไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิด
ไล่ วางกล้องตามจุดต่างจนได้หลักฐานแน่ชัดแล้วก็วางแผนจับกลุ่ม
พร้อมกับบอกด้วยว่าการกระทำของคนกลุ่มนี้ทำเป็นขบวนการ
เอาเด็กมาบังหน้า ไม่สมควรอย่างยิ่งที่จะไปช่วยเหลือ
เขาไม่สนับสนุนที่จะให้ไปช่วยแบบนี้
แล้วเดี๋ยวจะเอาเรื่องนี้ไปยื่นต่อประธานสภาผู้แทนราษฎรด้วยที่สสมาช่วย ค่ะ สนับสนุนกันไป โอ้โหสงสารเด็กผมก็สงสารผมพูดด้วยใจจริงผมไม่อยากจับ แต่ด้วยว่าพฤติกรรมพฤติการของเขานั้นกระทำมานาน กระทำจนเคยชินพูดไอ้ตรงๆก็ถือว่าเป็นอาชีพไปเลย นะไม่ต้องทำอะไรหรอกครับเดินขโมย อย่างเดียว
เอาลูกมาบังหน้าโดนจับเดี๋ยวสังคมเขาก็เห็นใจ ครับง่ายๆแต่บ้านเมืองมีกฎหมายครับก็ว่ากันไปตามกฎหมายไอ้คนที่จะช่วยผมก็เรียนบอกว่าถ้าช่วยก็ช่วยไปหาสนับสนุนนะ
ช่วยกันเสร็จออกมาก็ไปหางานให้เขาทำนะครับผมก็จะได้รู้ว่าสังคมไทยมันเป็นแบบนี้
คนดีก็มีเยอะนะครับผมก็ปกป้องศักดิ์ศรีผมเหมือนกันนะครับก็ขอเรียนกับพี่น้องประชาชน
ด้วยความสัตย์จริงว่าผมทำไปด้วยหน้าที่
ดังนั้นฝากไปถึงท่านสสด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะส่งเรื่องไปยังท่านประธานสภา นะครับในเรื่องนี้
ผมเข้าใจเรื่องสิทธินะครับท่านช่วยประชาชนแต่ท่านช่วยสนับสนุนในทางที่มันถูกต้องผมก็ไม่ไม่ไม่เกี่ยงนะครับ
แต่เรื่องแบบนี้ท่านต้องรู้ที่มาที่ไปก่อนนะครับผมเข้าใจว่าท่านอยากช่วยคนศรีสะเกษด้วยกัน
แต่ปัญหาที่ศรีสะเกษก็มีเยอะแยะครับท่านลงไปลงพื้นที่ดูจริงๆครับ
ก็หมายความว่าตอนนี้ได้รับการประกันตัวออกมา

ทีมข่าวของเราก็เลยตามไปถึงบ้านไปคุยด้วยเลยนะคะ
เธอก็ขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็ยอมรับว่าเธอกับสามีก่อเหตุลักษัพจริง
ที่ทำไปก็เพราะว่าต้องดูแลลูกที่ยังเล็กก็เลยเกิดความคิดชั่ววูบความจนมันบีบบังคับสัญญาว่าจะไม่ทำแบบนี้อีก
ความคิดแบบจะว่าโง่ก็ว่าได้เนอะความคิดโง่อะชั่วขณะคือว่า
คิดว่าไปหยิบนมในห้างคือเอาแต่ข้างในมามันคงจะไม่เป็นอะไรอะไรอย่างนี้แค่ห่อสองห่ออะไรอย่างนี้ค่ะ
เพื่อที่ว่าจะเอามาให้ลูกกินน่ะ จะบอกว่าเราย่ามใจก็ได้ ค่ะ ก็ยอมรับผิดตรงนี้ คือครั้งที่สามพี่ก็ตัดสินใจเอารองเท้านักเรียนนะคะ

เพื่อเพื่อท่านสอสอจะได้แบบ
ไม่เป็นข้อคอรหาของคนในสังคมด้วย
ช่วยเพราะผมมีความสงสารพี่บัวกับลูก
แต่ไม่ได้ช่วยจากดำเป็นขาว

พี่บัวทำผิดแฟนพี่บัวทำผิด
ก็ต้องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเหมือนคนอื่น
และส่วนที่ห้างหรือว่าผู้จัดการเขาทำกับพี่บัว
เราก็ต้องเข้าใจว่าเขาทำตามหน้าที่ของเขา
ทุกคนอยู่ภายใต้กฎหมายก็ต้องยอมรับกติกาของสังคม
แล้วก็มอบเงินให้หมื่นนึงก็

ก็ฝากไปให้ค่ะเป็นเงินช่วยเหลือในการเลี้ยงลูกนะคะ
ก็เลยบอกว่าคือไม่ได้ช่วยจากดำให้เป็นขาว
คือช่วยให้โอกาสมาเจอลูกแล้วก็สู้กันว่ากันไปตามกระบวนการของกฎหมาย

ว่าถ้าคดีมันไปถึงไหนยังไงแล้วจะเอายังไงกับลูกทั้งสี่คน